ได้เปิดโอกาสอันสำคัญนะคะในการพัฒนาด้านธุรกิจ

เพื่อที่จะพัฒนาสังคมในด้านต่างให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ

ส่งต่อโอกาสดีๆ เพื่อพัฒนาสังคมในงาน
ทั้งด้านธุรกิจอาชีพและการศึกษา
โดยเปิดรับสมัครงานกว่า สามหมื่นห้าพัน อัตรา
ทุนการศึกษาและจับคู่ธุรกิจ
กับการสัมมนาในหัวข้อต่างๆ
มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ
และเป็นต้นแบบในการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตได้ในยุคดิจิทัล
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็มาเน้นในเรื่องของ การการทำธุรกิจเนี่ยนะ
โดยคำนึงถึง สังคมชุมชน
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
เพื่อยกระดับ ของประเทศเราเนี่ยหรือสังคมของโลกนี้นะ
ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ขึ้นอีกด้วย กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันร้านเซเว่นอีเลเว่นมีกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สาขา
เกิดการจ้างงานกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อัตรา
มอบทุนการศึกษาแล้วกว่า สี่พัน ล้านบาท
โดยรวบรวมโอกาสในทุกมิติมาไว้ในที่เดียว